ส่วนคลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

ผู้ชายคนนึงค่ะเมาแล้วก็ไปอัลวาดอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
ไปด่าเจ้าหน้าที่ไปทำลายข้าวของ
รอปภต้องหิ้วออกไปด้านนอกแล้วก็เรียกตำรวจนะคะ

ตรงไหนไหนหลักฐาน
คลิปนี้ค่ะทางกู้ภัยเป็นคนที่เอามาโพสต์นะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าคนไข้ผู้ชายคนนี้ คล้ายคนเมา
เขาไปโรงพยาบาลเพราะว่าถูกเศษแก้วบาดเท้า
เพื่อนก็เลยพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบประวัติคนไข้
กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหลุกขึ้นมาเอะอะโวยวาย
ไม่ยอมให้รักษาต่อว่าเจ้าหน้าที่เถียงเพื่อนที่พาไปด้วยนะคะ
เพื่อนผู้หญิงนะพาไปเถียงเพื่อนด้วยเสียงเสียงดังลั่นนะคะ
ต้องแจ้งรอปภช่วยกันจับตัวออกมาด้านนอก
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนะคะ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะเพื่อนของผู้ชายคนนี้
ก็ไปติดต่อกับทางโรงพยาบาลไปชี้แจงกับทางตำรวจบอกว่า
เพื่อนเมาเมาหนักมากเมาจนขาดสติ
ก็น่าจะเมาแล้วเ มาจนขาดสติ
เพื่อนเลยบอกว่ามีอะไรเสียหายไหมที่โรงพยาบาล
ถ้าทรัพย์สินอะไรเสียหายพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างนะ นี่ค่ะนายธนพลดีป้องไฟ ครับ
พนักงานขับรถพยาบาลฉุกเฉินและอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงกลางดึก

เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ห้องศูนย์วิทยุ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยรีบเดินออกมาดูนะคะ
เห็นผู้ชายคนนี้เอามือตบฉากกั้นของเจ้าหน้าที่
ฉากล้มเลยนะคะ ผลักประตูห้องตรวจ
เพื่อนก็พยายามห้ามนะแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ฟัง
ด่าเจ้าหน้าที่ไม่หยุดท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุโรงพยาบาลก็เลยต้องแจ้งความเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทรัพย์สินของโรงพยาบาล
ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะแต่ก็ฝากเตือนด้วย
สำหรับใครที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลต้องควบคุมสติค่ะ
ถ้าเมาเนี่ยค่ะต้องมีคนพาไปคนที่พาไปต้องเอาอยู่อะ
ต้องควบคุมคุณได้ด้วยอย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้
เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคลากร
ทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ที่อารวาสเนี่ย
เพื่อนเขาบอกว่าเหมือนกับเดินทางจากกรุงเทพครับ
ไปเที่ยวพัทยาตั้งแต่เสาร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
แล้วก็ดื่มกินสังสรรค์กันที่สระน้ำในที่พัก
แต่ผู้ชายคนนี้เศษแก้วมันบาดเท้าในสระน้ำอะนะ
เพื่อนอุตส่าห์ช่วยนำตัวขึ้นมาจากสระน้ำนะ
แล้วก็รีบพามาโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับเจ็บแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
แต่กลายเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปค่ะ
เพื่อนก็ยอมรับว่าเมาหนักจริง
แล้วที่มีอาการหายใจไม่ออกหลังจากโดนแก้วบาดเท้า
ก็คือตกใจเมาโดนแก้วบาดเท้าเลือดออกตกใจหายใจไม่ออก
นี่ค่ะมาโรงพยาบาลกลายเป็นว่ามาอารวาสอยู่ในโรงพยาบาล

น่าจะไม่รู้อายคนนะคะอย่างนี้
ถ้าโรงพยาบาลเขาเอาเรื่องเอาราวขึ้นมาเนี่ยอาจจะตกใจมากขึ้นมาอีกนะ